ไหมเติมรายได้ผู้สูงอายุหนุนปลูกหม่อนเป็นอาหารสัตว์
ก็ในช่วงฤดูแรงแบบนี้กรมหม่อนไหมเขาก็สนับสนุนเกษตรกรสูงวัย
ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปในการสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ
ไปดูตัวอย่างได้นะครับที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าเขาสามารถเก็บใบหม่อนขายได้ครัวเรือนละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะครับ
ไปดูได้รายละเอียดอยู่ในหน้าเจ็ดของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ
ส่วนเรื่องของสินค้าก่อนหน้านี้มีผ้าหมักโครนจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ตอนนี้ยังต่อเนื่องค่ะไปที่จังหวัดพิษณุโลก
มีการคิดลายใหม่ขึ้นมาโดยมหาวิทยาลัยนเรศวร
บอกว่าเป็นลายพื้นถิ่นของจังหวัดพิษณุโลก
ดันที่จะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมของจังหวัดต่อไปนะคะ
ผ้าที่เห็นนี้นะคะเป็นลายลวดลายสวยงามที่สถานอารยธรรมศึกษา
โขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรก็เป็นลายที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดนะคะ
นายวชิรพงศ์วงประสิทธิ์เป็นนักวิชาการช่างศิลป
หัวหน้าโครงการวิจัยก็บอกว่าได้รวบรวมข้อมูลของผ้าในแต่ละชาติพันธุ์
ลงพื้นที่โบราณสถานโบราณวัตถุเอกสารต่าง
ที่สื่อความหมายความเป็นตัวตนของพิษณุโลกเช่นลายปูนปั้นจิตรกรรมฝาผนัง
จากนั้นนักวิจัยนะคะก็ได้ออกแบบเป็นลวดลายผ้าทอในลักษณะกราฟค่ะ
จัดกลุ่มลวดลายออกเป็นสี่กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มลวดลายสัตว์ลายพันไม้
ลายสิ่งของเครื่องใช้และลายเบตเตอร์เล็ตกลุ่มละสามลวดลาย
รวมเป็นทั้งหมด สิบสอง ลวดลายนะคะ จากนั้นก็ได้สำรวจความคิดเห็นกลุ่มตัวอย่าง
โดยวิธีการสุ่มแบบไม่เจาะจงแล้วก็ไม่เน้นเฉพาะคนพิษณุโลกด้วย
เพราะว่าคาดหวังตลาดที่กว้างมากขึ้นนะคะ ลายที่เห็นนี่สวยเหมือนกันนะคะ
ผลออกมาก็คือความพอใจสูงสุดจาก สิบสอง ลายมี หก ลาย
ก็นำไปทอเป็นผ้าจริงค่ะก็ทำให้ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มทอผ้าบ้าน
หนองย่าปล่องอำเภอเนินมะปราง ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีเชื้อสายชาติพันธุ์ไทยลาวนะคะ
ผลิตผ้าหกลายให้กับศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะประกอบด้วยลายดอกปีบกาสลอง
ลายปีบขาวลายดอกนนทรีซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ลายไก่คมขอทั้งหกลายนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากไก่ชนขออภัยนะคะ
เฉพาะลายไก่โคมขอนะคะได้รับแรงบันดาลใจจากไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
และสุดท้ายลายสองแควและลวดลายน้ำน่านค่ะ
จากนั้นก็นำผ้าทอทั้งหกลายไปสำรวจความพึงพอใจอีกครั้ง
เพื่อให้ได้สามลวดลายสิบสองเหลือหก หกเหลือสาม
เพื่อที่จะมาทอเป็นผ้าเอกลักษณ์ของพิษนุโลก
ซึ่งจะเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมสร้างโอกาสของตลาดในจังหวัดพิษณุโลกต่อไป
เขาก็มีการวิจัยรวบรวมมาหมดแล้วนะคะ
ดูหลายเรื่องประกอบกัน สิบสอง ลาย หก ลาย และจะเหลือ สาม ลาย
ลายสวยงามนะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนให้แก่ชาวบ้านด้วยนะครับ